มันไม่รู้สึกเหมือนกับเราชนะอะไรนะ เหมือนกับเหมือนกับเราเราได้รับมอบคำสั่งมา ไม่ได้รู้สึกเราชนะนะ
ใช่งานเล่นๆ วันนี้ไม่ใช่วันแห่งการฉลองชัยชนะเลย
แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่มันก็เป็นภาระที่หนักครับ
แต่ยินดีทำครับ ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
นาฬิกาสามสิบสามนาทีคุณผู้ชมครับ
จากประสบการณ์ที่ผมเป็นนักข่าวแล้วจากนี้ไปนักข่าวที่ตามดูกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าวันนี้นะขนาดยังเป็นว่าที่ผู้ว่ากอทมอยู่นะคุณผู้ชมครับ
นะครับฟิตทั้งร่างกายฟิตทั้งงานเช้าตีห้าไปวิ่ง

ไอ้น้องตายนักข่าวไทยรัฐทีวีไปวิ่งตามสัมภาษณ์ต้องวิ่งตาม

แล้วแต่อันนี้จริงแล้วเป็นภารกิจในชีวิตประจำวันของคุณ ชัชชาติอยู่แล้วใช่ฮะ
เนี่ยคุณสิริวัณรักษัตริย์ตื่นไปไปวิ่งด้วย
แต่คุณสิริวัลเขาสบายอันนั้นเขาก็แข็งแรงเหมือนกัน
เขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แล้วช่วงบ่ายนะ ค่ะ
ช่วงบ่ายฟิตร่างกายใช่ไหมฟิตงาน ค่ะ

คุณวิโรธลักษณะอดิษรนะฮะไปดูคลองลาดพร้าว
ดูช่วงเช้าก่อนนะฮะนี่แหละครับนายชัดชาติกับนายวิโรธ
ไปดูช่วงบ่ายเลยใช่ไหมไปครับไปที่คลองลาดพร้าว
สำรวจสภาพลำคลองเพื่อนำเสนอนโยบายฮะ

นายชัดชาติบอกว่าวันนี้เนี่ยแม้กรกตจะยังไม่รับรอง
ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการ
แต่ปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขคือน้ำท่วมเลยนะฮะหน้าฝนด้วย
ซึ่งจุดที่มีปัญหาคือคลองรัฐพร้าวนะครับไปจนถึงคลองแสนแสบ
เพราะว่าส่วนใหญ่เกิดจากผู้รับเหมาทิ้งงาน
ในการสร้างคันกั้นน้ำนะฮะทำให้ไม่สามารถขุดลอกคลอง
จึงต้องไปพิจารณาว่าจะยกเลิกผู้รับเหมานี่นี่นะฮะ
มาถึงเด็ดขาดเลยหาวิธีการอย่างไร
รวมถึงการจัดการแก้มลิงเพื่อรองรับน้ำ
ส่วนเรื่องของคุณภาพน้ำมองว่าการสร้างโรงบำบัดน้ำเสีย
ยังไม่ครบถ้วนนะครับต้องเข้มงวดเรื่องนี้ด้วยฮะ
พร้อมจะร่วมมือกันก็เลยผมว่าถือโอกาสที่มาคุยกันด้วยเลย
เราร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนในเขต
แล้วผมว่าสกเนี่ยเข้าใจรายละเอียดของพื้นที่ได้ดี
แต่วันนี้เพราะเอิญเกี่ยวข้องกับสองพัก
ก็เลยเชิญสองพักแต่เดี๋ยวไปทุกพื้นที่แหละฮะ

ว่าที่สกพักไหนก็จะเชิญมาคุย
เวลาลงพื้นที่ก็จะเชิญท่านสก.

เพราะว่าจะทำให้เราเข้าใจปัญหาได้ดีขึ้น
เห็นไปกันแบบนี้ พาคุณวิโรธไปด้วย
นักข่าวก็ถามสิเป็นผมผมก็ถาม
มีโอกาสไหมล่ะคุณชาติชาติที่จะเชิญคุณวิโรจน์
มาเป็นทีมผู้บริหารผู้ว่ากอทมเนี่ย
คุณชาติชาติบอกพูดคุยกันเรื่องเทคนิคและนโยบายมากกว่า
ส่วนตัวเชื่อว่าคุณวิโรธไปได้อีกไกล
ไม่ใช่มาเป็นแค่รองผู้ว่ากอทมหรอก
ขณะที่นายวิโรธบอกว่าวันนี้ตั้งใจลงมาช่วยในเชิงนโยบาย

เออมัน ก็เป็น มิติใหม่นะ โอ้แต่มันเป็นภาพที่ดีจริงๆนะคะ อืม
ส่วนนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากพรรคประชาธิปัตย
ชาติชาติยอมรับว่าก็คุยกันนะ
ซึ่งดรเอ๊เนี่ยก็พร้อมจะร่วมมือกัน
นโยบายของผู้สมัครคนไหนมีประโยชน์เดี๋ยวจะเอามาปรับใช้
นี่แหละครับเอาล่ะเอาล่ะมาดูท่าทีจากรัฐบาลสิ
ผ่านทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมองคุณชัชชาติยังไง
คุณธนกรวันบุญคงชนะเปิดเผยบอกว่า
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความยินดีกับนายชัชชาติด้วย
ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
ให้เลือกเป็นผู้ว่ากอทม ท่านนายกยืนยันว่ารัฐบาล
พร้อมร่วมทำงานกับนายชัดชาติและทีมงานทุกคน
เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนากรุงเทพมหานครครับ
วันนี้คนกรุงเทพก็ตื่นมาพร้อมกับผู้ว่าคนใหม่
เรียกว่าเป็นวันใหม่ของคนกรุงเทพ
มาพร้อมกับความหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ไม่ใช่แค่ว่าที่ผู้ว่าที่วันนี้ลงพื้นที่นะคะ
คนในพื้นที่เองวันนี้ก็อยู่ไม่สุขเหมือนกันคุณนัทพ

ไม่มีแล้วเขารายงานบอกไม่มีแล้ว

คือหลายคนเนี่ยตามหาเพราะว่ากลายเป็น rare item ไปแล้วนะคะ

ไม่ใช่ครับของคนอื่นเขาเขาให้ผมเป็นแบบให้หน่อย
เนี่ยค่ะ มีคือตอนนี้ถ้าใครมีนี่ถือว่าได้ rare item ไปเลยนะคะ
อันนี้คือหลายคนก็อยากได้
แต่หลายคนก็เกิดความกังวลใจเพราะคุณศรีสุวรรณจัญญาใช่ไหม
ประเด็นที่คุณศรีสุวรรณไปร้องเนี่ย
จะกลายเป็นว่าจะทำให้ว่าที่ผู้ว่าที่ชาวกรทมเลือกมา

คุณชัชชาติบอกสบายใจนะเรื่องนี้

แต่ขอให้ดูภาพนี้ก่อนภาพที่คนกรุงเทพในที่ต่าง
วันนี้พากันเก็บป้ายหาเสียงเบอร์แปด

หลังเวลาปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวาน
เขาก็เอากันแล้วนะคะเริ่มเก็บกันแล้ว

บางคนขับรถเก่งไปจอดข้างทางเพื่อเก็บป้ายเลยทีเดียวนะคะ
อย่างผู้ชายคนนี้ค่ะมากับเพื่อนที่เป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
อาหารก็ต้องส่งป้ายก็จะเก็บ

เขาบอกจะเอาไปทำเป็นกระเป๋าแล้วก็ผ้ากันเปื้อนรักโลก
เหมือนกับที่มีการเคยออกมาบอกว่า

ชาวโลกออนไลน์เนี่ยนะคะทักไปสอบถามที่แฟนเพจเพื่อนชัดชาติ

บอกว่าป้ายหาเสียงที่ตั้งตามข้างทางเนี่ยเก็บไปทำกระเป๋า
หรือผ้ากันเปื้อนได้ไหมทีมงานตอบกลับมาบอกว่าต้องขออภัยด้วยครับ
ป้ายหาเสียงที่จะนำมาทำกระเป๋าใช้กันเองภายในทีม

ตอนนี้นะผมทราบข่าวมาว่าในตลาดออนไลน์
ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บวก สามพันห้าร้อย บวก อื้อฮือ ค่ะ
คุณชัชชาติเองเนี่ยคือคือเอาเป็นว่าตอนนี้คนกรุงเทพอยากสะพาย
แต่คุณชัชชาติเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ
คุณชัชชาติบอกว่าป้ายของเขาเนี่ยก็เหมือนกับป้ายของทุกคน
มีการเอาไปรีไซเคิลตามเป็นที่กันแดดหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งป้ายก็เป็นขยะ
เรื่องนี้อยู่ที่คนมองแต่ทางทีมงานก็ไล่เก็บป้ายหาเสียงอยู่
มันก็ไม่ค่อยมีเหลือให้เก็บแล้วนะคะส่วนที่มีคนเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียน
เพื่อไม่ให้รับรองเป็นผู้ว่าคุณชัชชาติมองว่าป้ายหาเสียงของทุกคนมันก็เหมือนกัน
ตนเองนั้นไม่เคยบอกว่าถ้าเลือกตนแล้วให้เอาป้ายหาเสียงไป
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเรื่องนี้จะทำให้การดำรงตำแหน่งผู้ว่าสะดุดลงค่ะ
ก็คือทุกคนเหมือนกันอะผมจะเอาป้ายหาเสียงใครไปไปทำอะไรมันก็มีขยะอยู่แล้วไงมันก็ไม่ได้มีประเด็นแล้วก็ไม่เคยบอกว่าให้เลือกผมแล้วเอาป้าย

กรุงเทพมหานครบอกว่าป้ายหาเสียงถือเป็นทรัพย์สินของผู้สมัคร
ถ้ามีการไปเก็บหรือลักไปเป็นเรื่องที่ผู้สมัครจะไปดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนประเด็นที่คุณศรีสุวรรณจัญญานะคะ
ยื่นคำร้องกับกกตให้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนหรือไม่
ตอนนี้กกตกรุงเทพมหานครกำลังตรวจมูลกรณีนี้อยู่ว่าเจตนาเป็นยังไง
ยังฟันทงไม่ได้ว่าผิดหรือไม่ค่ะ
แต่วันนี้คุณศรีสุวรรณเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ

เคยบอกว่าทีมงานจะเก็บป้ายมารีไซเคิลทำกระเป๋าทำผ้ากันเปื้อนใช้กันเอง
ไม่ได้มีเจตนาจะให้หรือสัญญาว่าจะให้ใครแต่อย่างใด
คุณหลอกดาวเดี๋ยวเจอกัน
นี่ก็เป็นโพสต์ล่าสุดของคุณศรีสุวรรณค่ะ
มีคนไลฟ์เฟซบุ๊กเม้นต์มาบอกว่าขอน้องน้องเบิร์ตหนึ่งใบ
ไม่ใช่ของผมนะครับเมื่อกี้เขาให้ผมเป็นนายแบบเฉย